ต้องบอกว่าอยู่ดีมาทำให้รักทำไม
ยิ่งยงยอดบัวงามมาเลย

อยู่ดีก็เข้าวงการมูเตลู
คุณผู้ชมต้องบอกนะคะว่าพี่ยิ่งยงเมื่อก่อนไม่เคยมูเลย
ไม่เคยไปไหว้ที่ไหนเพื่อนลูกทงลูกทุ่งเข้าไปกันหมด

ยอมรับตรงนะคะกับอ้อมใจบันเทิงไทยรัฐเลยนะคะ
บอกว่าตอนนี้คือเข้าวงการมูเตรลูแล้วค่ะ

ซึ่งล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพโชว์รอยสัก

แขนข้อมือนะคะของตัวเองพร้อมด้วย ภรรยานะคะแล้ว ก็ นัก ร้องลูกทุ่ง สาวนะคะคุณอัมพรแหวนเพชรแล้วก็พี่ฮายอภพรค่ะ คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยชวนกันไปสักมาค่ะโดยพี่ยิ่งยงเนี่ยเปิดใจกับน้องอ้อมใจ ยอมสักเหรอ พี่อำ พร อืม ค่ะ
เชื่อว่าทุกอย่างถูกลิขิตกำหนดมาแล้วค่ะเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม
เพราะหลังจากที่พี่เนี่ยเดินทางกลับไปสักการะ
จากศักระพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมาที่คำชโนธค่ะ
แล้วก็จะไปไหว้นะคะพ่อปู่ศรีสัตนคราช

ซึ่งยันที่พี่ยิ่งยงศักดิ์เนี่ยจะช่วยในเรื่องของความเมตตามหานิยมตามรอยที่เห็นคุณผู้ชมนะคะ
ชีวิตจะปังขึ้นซึ่งไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะ

พี่ยิ่งยงเปิดใจกับเราสดร้อนเปลี่ยนลุคใหม่ด้วย
เขามีงานร้องพงร้องเพลงแบบแน่นงานโชว์ตัวแบบเปลี่ยนไปเลยเด็กขึ้นด้วย
ไปฟังพี่ยิ่งยงอยู่ดีมาทำให้ซักทำไม
ครั้งแรกในชีวิตครับไม่เคยสักไม่เคยมีน้ำหมึกอะไรลงจากมือใครมาลงที่ตัวเราเลย
ที่เราตัดสินใจศักดิ์เพราะว่าศักดิ์แล้วมันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น
ชีวิตเราดีกว่าเดิมจริงเราก็ดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราอยากดีกว่าเดิม
เปลี่ยนไป พลิก จากที่เราเคยให้คนอื่นต่อไปให้เราตัวเราแล้วถึงเวลาให้เราแล้ว
แล้วก็ศักดิ์ตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นการร้องเพลงอะไรอย่างนี้
เวลาเราจับไมค์ร้องเพลงอะไรเนี่ยส่งพลังให้กับแฟนๆจะได้เมตตาเราอะไรเงี้ย
รู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้นในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการเดินทางหรือทำอะไรก็แล้ว
แต่เราก็รู้สึกมั่นใจ มั่นใจในตัวเอง
เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะเป็นการเสริมความมั่นใจ
อย่างที่ที่พี่โยบอกว่าสักตรงข้อมือเนี่ยเวลาถือไมค์ใช่ไหมคุณผู้ชมเนี่ยถือไมค์แบบนี้ค่ะ
คือคนมองนะคะแฟนที่มองแบบด้านล่างเวทีมองแล้วก็หลงไหลได้ปลื้มแบบนี้

หล่อขึ้นให้เด็กขึ้นให้สุขภาพแข็งแรง
จะได้มีกำลังใจในการจะได้มีแรงในการมาร้องเพลงนี่แหละ
พักหลังงานก็เลยลุมเยอะขึ้นไง
คุณผู้ชมค่ะจากเรื่องมูเตลูนะคะ

ไหว้เยอะไปหมดนะคะไม่รู้จะไปที่ไหนกันดีนะคะ